กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสรัญวุฒิ สรัญเกต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์พรรคเพื่อชาติ และวันนี้ผมมาอภิปรายในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ พี่น้องประชาชนเอ้ย
วันนี้สลันวุฒิกลับมาแล้ว
รับรองได้เลยว่าสิ่งดี
ที่พวกเราไม่เคยได้รู้
ใครที่ปกปิดอะไรไว้วันนี้ผมจะแฉให้หมด
วันนี้ผมจะเปิดโปรงไอ้โม่ง
ที่ผมไม่เคยได้มีโอกาสอภิปรายเขาเลย
เขาเป็นแก่นของความชั่วร้าย
เป็นปีศาจแห่งความชั่วร้าย
ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเรา
ไม่เคยรู้มาก่อน มันถูกปกปิดมาตลอด
สิ่งที่เราได้เห็นอยู่บนเบื้องหน้านั้น
มันไม่ใช่ความจริง และผมอยากจะบอกว่า
แก๊งนี้เนี่ยนะครับเขาสมคบคิดในการยึดอำนาจ
เพื่อประโยชน์ของตนและพวกพ้อง
ขณะเดียวกันก็สมคบกับพวกเจ้าสัว
ยึดสัมปทานผูกขาดทางการค้า
ตนของตัวเองเข้าไปในหน่วยงานต่าง
องค์กรอิสระก็ดีสารก็ดีและอื่นอีกมากมาย
เพื่อรวบกินรวบประเทศไทย
นี่คือสิ่งที่แก๊งที่เขาทำ
ผมอยากจะเชิญท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
เข้ามาฟังหน่อยเพราะวันนี้เกี่ยวข้องกับสองท่านเต็มเต็มเลย
ผมจะไปเร็วนิดนึงเนื่องจากว่ามีสมาชิกหลายท่านอภิปรายซ้ำนะครับ
ผมก็จะพูดเฉพาะเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
วันนี้ผมบอกว่า แปด ปีที่เผด็จการสืบทอด
ทำให้ชาติพังพินาศทุกด้าน
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าท่านแย่งอำนาจกันเอง
สภาล่มซ้ำซาก ถามมันล่มเพื่อใคร
ท่านจะยึดอำนาจกันเองใช่ไหม

อยากจะเป็นนายกจนตัวสั่นแล้วใช่ไหม
ก็จึงมีการก่อกระบดกันในพัก
แล้วก็เตรียมจะยึดอำนาจกันในช่วงที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
คราวที่แล้วที่ผมไม่ได้ถูกอภิปราย

เนื่องจากพวกท่านจะไปผสมพันธุ์กัน

และสิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อไปที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
วันนี้หนี้ทั้งครัวเรือนหนี้สาธารณะ

ต้องมีนโยบายที่จะปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ
ทำแบบที่เคยช่วยคนรวยนั่นนะฮะ

หยุดเงินต้นอย่างน้อยสองปี

ไม่อย่างนั้นอย่าไปหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจ

แต่ของเจ้าสัวเนี่ยแพงทุกรายการ
ยกเว้นสินค้าเกษตรราคาตกต่ำ

แต่ปัญหาและค่าคลองชีพประเทศไทย

แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือผมถามว่าน้ำมันเนี่ย

คุณจะต้องลดอย่างต่ำยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต่อลิตรต้องลดไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด บาท
นี่แหละครับคือจะกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆ
วันนี้นอกจากสรรพสามิตที่ลดได้แล้ว
ยังมีวิธีการลดอย่างอื่นอีกเยอะ
จริงเวลาจำกัดผมไม่อยากมาชำแหละที่นี่
ถ้าน้ำมันลดนะครับสินค้าอื่นอื่น

คนไทยก็ต้องไม่ต้องแบกภาระขนาดนี้
ค่าไฟก็ต้องลดเห็นไหมครับ

นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านนายกประยุทธ์ไปทบทวนดูหน่อย

ต้นทุนที่แท้จริงคืออะไรกันแน่

วันนี้ขออนุญาตจับคู่กับท่านมงคลกิจนะฮะ
นี่ครับ ผมไม่เคยได้อภิปรายคนนี้เลย
ถ้าผมยังอยู่พักเดิมผมอภิปรายไม่ได้

ผมแฉใครก็ได้ไม่ถูกปิดกั้น
ท่านดูนะครับคนนี้เป็นใครฮะ
เป็นวงล้อความชั่วร้ายนะฮะ

เขาคุมตั้งแต่สถาบันตุลาการ
คุมรัฐสภาท่านดูนะครับ
ทุนใหญ่ผูกขาดนะครับ
แล้วก็องค์กรอิสระคอลโม คนนี้มีอิทธิพลสูงมากนะครับ
และเป็นเครือข่ายแห่งการสร้างความกลัว
ต่อเลยครับ มาดูชาร์ตเต็มเลยนะครับ

ผมจะเอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องที่จำเป็น
ถ้ารัฐวิสาหกิจนะครับเห็นไหมครับ
พวกกศธชอะไรเนี่ยเขาคุมหมดเลยนะฮะ
กลุ่มเจ้าสัวนะครับที่แตะต้องและไม่อยากเอ่ยชื่อ

องค์กรอิสระไม่ว่าปปชปปงกกตหรืออะไรต่าง
นะครับกสทชนี่ตัวสำคัญเลย

และวันนี้จะเข้ามหากราบเรื่องกศธช.

ประเทศไทยจะเสียเงินอีกหมื่นกว่าล้าน
ผมยอมไม่ได้วันนี้คนไทยลำบากทั้งแผ่นดิน

นะครับและผมจะบอกให้นะครับ
ว่าคนนี้นะครับชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ส่งน้องชายไปคุมหน่วยงานต่าง
เพื่องาบงาบอะไรบ้างตามผมมา

เสียดายเวลาผมจำกัดมากนะฮะ
พฤติกรรมนะฮะของแกนปีศาจ
ค่าโง่๑๗๐๐๐๐ล้าน
เขาเอาอะไรมางาบครับดูนะครับ
ไอ้โม่งเนี่ยมันนกรู้ว่ากศธชเนี่ย

นะครับเรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านประกอบวุฒินะฮะ
ท่านได้อภิปรายไปแล้วผมจะไม่ลงซ้ำท่าน
ข้อมูลท่านดีมากผมให้ความชื่นชม
แต่ผมจะต่อยอดในสิ่งที่ท่านไม่ได้อภิปรายถึง
แล้วจะลากไส้ไอ้โม่งออกมานะครับ
ไอ้โม่งเนี่ยรีบหาคู่สัญญาที่สั่งได้มาเป็นคู่สัญญากำมะลอ
เรียกค่าโง่เยียวยานะฮะ
เส้นใหญ่นะครับซึ่งทำมาหากินในอสมท
มีสองผัวเมียนะฮะที่ไม่ได้จดทะเบียน
ก่อนยึดอำนาจนะครับมีมติกศชให้ยกเลิกสัญญา
ที่ทำไว้เป็นสัญญากรรมลอระหว่างเพเวิร์กนะครับกับอสมท
ถูกยกเลิกนะครับเพราะมีความผิดเนื่องจากผิดวัตถุประสงค์ของการใช้คลื่น
ดูนะครับ พอหลังยึดอำนาจเกิดอะไรขึ้นครับ
คสช นะบิ๊กปอปาบิ๊กปอปาก็คือบิ๊กป้อม
สั่งอสมทโดยผ่านน้องชายบิ๊กพอพาน
บิ๊กพอพานนะครับเป็นน้องชายเป็นพลตำรวจเอกนะครับบิ๊กพอพาน
สั่งให้กศธชกลับมติ จากที่มติเนี่ยผิดกฎหมาย
เป็นมติฟื้นใหม่ให้ถูกต้องช่วงที่มีอำนาจคสช.
ช่วงนั้นใหญ่เหลือเกินอะไรก็ทำได้หมดต่อเลยครับ
สิ่งที่น่าเกลียดมากท่านดูต่อไปนะครับ สัญญาที่ไม่ชอบ นะครับ
ก่อนยึดอำนาจนะฮะมติคสชบอกว่า
อันนี้มันใช้ไม่ได้มันผิดกฎหมายต้องเป็นโมคะ
แต่พอหลังยึดอำนาจไอ้สัญญาที่ผิดกฎหมาย
ฟื้นได้เว้ยเปลี่ยนไปถูกกฎหมายได้พี่น้องเอ้ย
ดูสิครับ พอหลังยึดอำนาจในสัญญาที่เคยมีมติว่ามันผิดกฎหมาย
กลับมาเป็นสัญญาที่ถูกกฎหมาย นะ แล้วก็
การที่จะมาแก้เกี้ยวนะฮะโดยแกล้งบอกว่า
คำร้องที่เขาขออนุญาตว่าให้นำอุปกรณ์เข้าไอ้คำร้องเนี้ย
มันขอแค่อุปกรณ์เข้าให้ไม่ให้ไม่เกี่ยวกับการกัดมติ
ของกศธชแต่มีอำนาจเหลือเกินกับมติเลย
จาก สัญญาซึ่ง ไม่สามารถที่จะทำต่อเนื่องได้
กลับเป็นสัญญาที่ฟื้นได้นะสัญญาเป็นโมคะกลับฟื้นได้

สงสารท่านมงคลกิจนะฮะ พฤติกรรมแกนปีศาจต่อไปนะครับ
สิบมิถุนาหกสามมติบอร์ดกสทชอนุมัติแล้ว
หลังจากสัญญาฟื้นปุ๊บมีมติบอร์ดกสทชอนุมัติ
ให้เยียวยา สามพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท พี่น้องเอ้ย
เงินสามพันกว่าล้านเนี่ยสงสารประเทศไทยจังเลย
วันนี้เราลำบากขนาดนี้แก๊งไอ้โม่งเนี่ยยังมางาบตรงนี้อีก
และให้รับทราบตามบอร์ดอสมทให้แบ่ง บริษัทเอกชน
โอ้โหไอ้นี่มันฉลาดมากมันทำเป็นว่ามีอสมทเข้ามาแบ่งด้วย
เพื่อดูแล้วเนียนดูว่าภาครัฐเนี่ยได้รับกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา
เรือล่มในหนองทองไปไหนที่แท้ทองไปแบ่งให้บริษัทเอกชน
นี่ไงฮะคนละ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้าน
มันน่าเจ็บปวดนะครับโดยมีพลตำรวจเอกพอพาน
บงการอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น บริษัทนี้เขาบอกว่า
เจ้าของที่แท้จริงเนี่ยคือพลตำรวจเอกพอพานนะครับ
อยากให้ผลเอกประวิตรวงสุวรรณได้มานั่งฟังจังเลย
ท่านรู้จักพลตำรวจเอกพอพานไหมเขาว่าเป็นน้องชายท่านนะครับ
แล้วก็จากนั้นนะครับบริษัทเพเวิร์คและแก๊งปีศาจ
ย่ามใจมากท่านประธาน มันได้ไปสามพันกว่าล้านแล้ว
มันยังไม่พอมันจะมาเอาอีกหมื่นสี่พันล้าน
เป็น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม ล้าน มันเจ็บปวดมากเลยนะครับ
แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันใหญ่มากมันแก้สัญญาได้มันคุมได้หมด
เดี๋ยวผมให้ดูผังนะครับว่าเขาโยงใยยังไง
ได้ขนาดนี้ตอนนี้เรื่องฟ้องกันอยู่ในศาลปกครอง
และมีแนวโน้มจะได้งาบเงินก้อนนี้ ผมเรียนผ่านท่านประธานไปเลยนะครับ
อย่าอภิปรายเรื่องนี้ เส้นใหญ่เหลือเกินมีคนขอผมเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าในเรื่องของการทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน
สสปวงชนชาวไทยอย่างสรวุฒิ สรัญเกตหัวหน้าพรรคเพื่อชาติยอมไม่ได้
ถ้ายอมก็อย่ามาเป็นสอสออย่ามาเป็นหัวหน้าพักเพื่อชาติเลย
เพราะพักเพื่อชาติบอกแล้วเพื่อชาติเพื่อประชาชน
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝาก
แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ผมถามท่านนายกหน่อยเถอะ
ถ้าความจริงปรากฏอย่างนี้ท่านนายกจะทำยังไง
หรือท่านกลัวพี่ใหญ่ใบ้กินหรือเปล่า
ถ้าท่านทำอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะครับ
ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ท่านไปสาวดูนะครับ
ข้อมูลข้อมูลนี้มันปิดบังใครไม่ได้
แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับแก๊งนี้เขาให้สองผัวเมียออกหน้า
และจริงเนี่ยพลเอกพอพานเนี่ยพลตำรวจเอกพอพานอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย
ผมเสียดายนะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณไม่ได้มาฟัง

ท่านดูนะครับว่ามันกำมะลอยยังไง
อ้างว่าในคำฟ้องนะครับก็บอกว่ามีการลงทุนนะฮะค่าบริหารค่าการตลาด
คราวที่แล้วท่านประกอบวุฒิไม่ได้แฉหลักฐานแผ่นนี้
ผมก็เลยขออนุญาตนะครับคนที่ทำการบ้านแผ่นนี้นะครับ
ชื่อท่านอาจารย์เรืองไกรรีกิจวัฒนะท่านพอรู้จักไหม
แม่นมากนะครับท่านไปค้นงบดุลออกมา
งบดุลนั้นไม่ได้ระบุเลยว่าลงทุนจริง

แปลว่าผู้ตรวจสอบบัญชีเขาไม่กล้าลงรับให้เขากลัวคุก
แต่นี่เจ้าของก็ดีผู้เกี่ยวข้องที่อยู่เบื้องหลังก็ดี
ดันทุลังนะครับว่ามีการลงทุนสองร้อยกว่าล้านเพื่อเอาเหตุนี้มาเรียกร้อง
ฟ้องเท็จนะครับอันนี้คุกนะฮะคุกคุกนะครับผมย้ำเลยนะครับ

เขาฟ้องเรียกเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้าน แต่ในนี้เขียน สิบสี่ ล้าน
เขียนสิบสี่ล้านนะฮะ และไอ้ตัวเลข หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านเนี่ย
ดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเลยเพราะตัวเลขมันสับสนผิดไปหมดเลย
เนี่ยการฟ้องเนี่ยช่วยมากแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเส้นใหญ่นะครับไม่กลัวใครเลย
ฟ้องผิดฟ้องถูกก็ดันทุลังทำได้
ต่อเลยครับ นี่ยังไง นี่ยังไง
ไอ้โม่งเนี่ยแกนปีศาจที่อยู่เบื้องหลัง ที่เขาทำเรื่องนี้ได้
นี่คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ต่อจากนั้นนี่คือน้องชายพลเอกพอพาน
ผลเอกประวิตรวงสุวรรณไม่ใช่แค่ตั้งน้องชายเข้าไปอยู่ในกสทชนะครับ
ยังจะตั้งหมอที่ที่ดูแลโรคหัวใจส่วนตัวท่านเนี่ย
ไปอยู่ในกศธชนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ผมถามว่าหมอหัวใจจะเก่งอะไร
ไปอยู่ในกศธชได้ยังไง

นี่คือสิ่งที่ผมฝากไปถามท่านพลเอกประวิตรวงสุวรรณ นะครับ
แล้วน้องชายนะฮะก็ไปตั้งคนนี้นะครับ
ซึ่งเป็นเป็นลูกกระเป๋งนะฮะ
ก็ไปอยู่ในอยู่ในกศธช.
น้องชายคนนี้นะลูกกระเป๋งคนนี้นะครับ
มีภรรยาเป็นที่ปรึกษาอยู่หน้าห้องนะฮะ
เจ้าสัวซี อยู่หน้าห้องเจ้าสัวซี
เดี๋ยวจะโยงให้ดูว่าทำไมไปเกี่ยวข้องกับเจ้าสัวซี

ผิดข้อตกลงตามมติกศชซึ่งมีเอกฉัน

เป็นการสมรู้ร่วมคิดป้นภาษีประชาชน

นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและกรณีกศชมีมติ
จ่ายเงินให้อสมทสามพันกว่าล้าน

ฟ้องสารปกครองจะเรียกเงินอีกหมื่นเจ็ดพันล้าน

ข่มขืนฆ่าเจ้าทรัพย์

เสมือนข่มขืนจนเหยื่อปางตาย

วงจรผลประโยชน์ที่สืบทอดจากรุ่นพ่อไปถึงลูก

ผมสายันยุติธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ตามมาตรารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสองครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน
ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ ในจำนวนสถาปนิกที่มีอยู่นะครับ
จะเสนอชื่อเพื่อเสนอยติอภิปรายเพื่อซักถาม ข้อเท็จจริง
และหรือเสนอแนะ ต่อคณะรัฐมนตรี ผมว่าท่านอภิปรายท่านนี้ที่
ผมก็ไม่อยากขัดคอครับเพราะท่านถูกไล่มาจากภาคอื่นแล้ว
สงสารเหมือนกันครับ แต่ว่าท่านไปยกเอาคนนอก ปอพานมั่ง
กอไก่มั่งงองูมั่งเอถึงเซดมั่งผมว่าท่านไม่น่าจะพูดเอถึงเซดได้ครับ
ผมอยากให้ท่านประธานช่วยควบคุมการอภิปรายของเขาด้วย
เพราะว่าประชาชนฟังอยู่ทั้งประเทศแล้วข้อมูลมันไม่ชัดเจนนะครับ
เอาเอกสารต่างๆมาตลอดเลย แล้ววันก่อนเอารถถังยูเครน
รถถังเด็กเล่นมาใช้ในสภาทิ้งแล้วครับขออนุญาตประธานช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ

เนื่องจากเป็นการอภิปรายตามมาตราหนึ่งห้าสองนะครับ
สักถามข้อเท็จจริงเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ตามญัตติ
เพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆที่พูดถึงก็อยู่ในยติ
ที่ สสฝ่ายค้านเสนอมานะครับ
ก็ยังอยู่ใน ยติอยู่
เพียงแต่ว่าอยากจะเตือนท่านสลันวุฒิว่าท่านมีเวลาแค่ห้าสิบนาทีนะครับ

ประเด็นตรงไหนท่านชี้ให้เห็นหน่อยว่าท่านจะเสนอแนะปัญหา

เดี๋ยวผมจะเสนอแนะภายหลังครับ

ผมกับท่านอาจารย์เรืองไกรตกลงกันแล้ว

แล้วก็ถ้าขืนทำต่อไปนะครับ
ขืนข่มขืนแล้วฆ่านะผู้ที่เป็นเหยื่อ
โดยประเทศไทยกำลังเสียหายอย่างนี้
ผมเอาถึงที่สุดเลยนะครับผมไม่ยอม
ผมขอข้ามเรื่องต่อไปเลยเร็วขึ้นให้เกียรติท่านประธาน

ที่เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ

คนนี้เป็นเด็กของใครครับเป็นคนไม่ธรรมดา
สืบทอดมรดกมาจากพ่อ
มี connection แนบแน่นนะกับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ผลงานยิ่งใหญ่ก็คือเป็นคนขายเรือดำน้ำ
แล้วก็ในยุคที่บ้านเมืองวิกฤตเนี่ยประชาชนโกรธแค้นเนี่ย
ในคนที่สามารถขายเรือดำน้ำได้นะครับผมถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
เอาดูอย่าพึ่งนะฮะ
นี่นะครับพลเอกประวิทย์นะครับและนี่รุ่นพ่อ
แล้วก็ต่อสืบทอดไปที่รุ่นลูกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
ถ้าจะติดต่อรัฐมนตรีนะครับโทรสายตรงแล้วเปิดสปีกเกอร์โฟนให้ดังเลย
ต่อหน้าด้วยกันเลย ว่านี่ของจริงผมฝากมาเอง
และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเชือดนะครับ

เพราะว่ากำไรเยอะเหลือเกินมีส่วนต่างประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพื่อจะสามารถจัดสรรได้ งบดุลของเขานะครับไปดูนะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบจุดเก้าแปด ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เป็นไอทีหมดเลยนะครับนี่คือธุรกิจที่เขาทำสำเร็จต่อเลยครับ
เขามีปัญหาเรื่องหุ้นนะฮะคนนี้นะฮะหนีคดีหุ้นด้วยนะครับ
สุดท้ายยอมจ่ายเงินเพื่อหนีคดีอาญา นะครับต่อเลยนะฮะนี่คือคนชื่อบ.
ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือใครก็แล้วแต่ก็จะถูกเชิญไปที่ห้องนี้
รัฐมนตรีไม่เสียดายนะไปไหนหมด ผมถามว่าท่านเคยถูกยกหูถามไหม
นะครับนี่แหละครับท่านเห็นไหมครับผมไปถ่ายรูปยืนอยู่ที่ห้องนี้เลย
ขึ้นไปที่โรงแรมหันศานะครับเป็นบันไดไม้ แล้วเลี้ยวซ้ายกลับไปนะครับ
ห้องนี้นะครับบังเอิญผมไปตัดผมที่โรงแรมนี้ ปกติผมไปผมจะขึ้นไปที่ชั้น
นี่คือความจริงครับต่อไปเลยครับ อันนี้ก็ให้เห็นนะครับว่า
ห้องนี้เป็นยังไงเนี่ยผมยืนอยู่ในห้องนี้เลยนะฮะ
ผมอยากให้พลเอกประวิทย์นะได้มาดูจังเลย เพราะว่าเวลาติดต่อในห้องนี้
ถ้ามีปัญหาเขาจะยกสายถึงพลเอกประวิทย์เลยแล้วก็เปิด
ดังนั้นจะดิวอะไรก็รีบดิวตัดสินใจซะนะทำได้หมด
บอยสกายสักอย่าง ครับ เขาเป็น ทุนของ พลเอกประวิตรนะฮะ
นี่คือเงินที่บริจาคนะฮะมีหลักฐานหมดเลยนะครับ
ผมจะไปเร็วนะฮะเอาข้ามไปเลย ครับ ท่านประธานครับ
เอาหยุดก่อน ขออนุญาตทักท้วงนิดครับ ครับมีผู้ประท้วงครับเชิญครับ
ครับเรื่องนี้ผมคิดว่าต้องส่งเอกสารหลังจากอภิปราย
และต้องส่งเอกสารให้ท่านประธานนะครับ ในการที่นำเสนอครั้งนี้
นอกจากจะเอ่ยชื่อนะครับถึงจะปิดหน้าแล้วก็ยังมีนาฬิกา
ผมว่าติดคุกแน่นะครับรอบนี้รอบที่แล้วถูกขับออกจากพรรค
ครับ พอแล้วครับ ท่านสราวุธครับพยายามหลีกเลี่ยงบุคคลที่สามนะครับ
ถ้าไม่จำเป็นจริงจริงอย่าเอ่ย ออยสกายมาฟ้องนะครับ
เพราะผมจะได้แฉลึก ครับฟังฟังนะครับ
พยายามหลีกเลี่ยงบุคคลที่สามนะครับใช้อักษรย่อได้ครับ ครับ
แต่ชื่อจริงเขาไม่ได้ชื่อบอยสกายนะ ครับครับเชิญต่อ
ผมปรึกษาอาจารย์เรืองไกรมาแล้วแน่จริงฟ้องเลย เอาละครับ
ข้ามไปเรื่องบอยสกายผมจบแค่นี้เคารพท่านประธานไม่อยากพูดเยอะ
ต่อไปก็เป็นมหากราบอีกอันหนึ่ง ทีนี้ก็เข้าไปเรื่องเจ้าสัว
เจ้าสัวคนนี้นะใหญ่มากนะท่านดูนะฮะกล้องซูมหน่อยนะครับ
นี่คือเจ้าสัว แล้วนี่รัฐภาครัฐนะฮะนั่งคุกเข่ายกมือไหว้เลย
นมมือไหว้เจ้าสัวเลย มันใหญ่เหลือเกินในเจ้าสัวบ้านนี้
เมืองนี้ มันใหญ่มาจากไหนว่ามันทำขนาดนี้ได้เนี่ย
เห็นไหมครับมีเฉพาะประเทศไทยและในช่วงที่เผด็จการสืบทอดยึดอำนาจ
แล้วก็มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหนุนหลังเจ้าสัวรายนี้ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวผมจะแฉว่าเขาหนุนหลังยังไงมีผังด้วยนะครับ
มีผังการหนุนหลังเลย เขาผูกขาดตั้งแต่เรื่องสินค้าเกษตรทุกอย่าง
ควบรวมกิจการอะไรที่เกินนะผิดกฎหมายนะครับไม่ผิด
ตลกมากเลยนะครับในยุคที่คอสชยึดอำนาจ
จากกฎหมายควบรวมเกินเนี่ยมันต้องมีโทษจำแล้วก็โทษปรับ
ไอ้นี่กลายเป็นว่ายกเลิกโทษจำให้เหลือแต่โทษปรับ
แล้วปรากฏว่าบริษัทนี้ไปควบรวมกิจการ พวกค้าปลีกทั้งหมดเนี่ย
แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครทำอะไรได้เลย
ร้านชำทั้งประเทศเจ๊งหมด พี่น้องเอ้ย บ้านนี้เมืองนี้มันเป็นซะแบบนี้
ผมจึงทนไม่ไหวและถ้าผมอยู่พักเดิมนะ
ผมแตะต้องคนนี้ไม่ได้พี่น้อง ครับ ต่อไปเลยครับ
เรื่องหมูแพงผมไม่พูดข้ามไปเลย ข้ามไปเลยครับ

เรื่องรถไฟความเร็วสูงนะผมเรียกว่าโครงการนี้จับเสือมือเปล่า
จับเสือมือเปล่านะครับนะที่ว่าเซ็นทยาสามสนามบิน
อะไรที่ว่าเนี่ย คาดหวังจะเอางาบไอ้ที่ดินทองมักกะสัน
นี่คือเป้าหมายของเขา เรื่องรถไฟจะเร็วช้าไม่เป็นไร
ตกลงกับแอร์พอร์ตลิงค์นะฮะว่าจะต้องจ่ายหมื่นกว่าล้าน
สุดท้ายกรรมลอครับจ่ายแค่พันล้าน นะครับ
แล้วก็ยืดสัญญานะเนี่ยเป็นขออีกสิบปี
จริงต้องจ่ายปีนี้ต้องจ่ายละหมื่นกว่าล้านเงินเข้ารัฐ
เงินเข้าหลวงได้ไหมครับเห็นไหมครับ
นี่บริษัทนี้ใหญ่จริงตอนเข้าประมูลนะครับท่านประธาน
ที โอ อาร์ เขียนไว้ซะอย่างแข็งเลยบริษัทอื่นเข้าไม่ได้
คู่แข่งกลัวหมด แต่หมอนี่เส้นใหญ่เข้ามาได้
แล้วก็สามารถแก้สัญญาจนเป็นที่ถูกใจของเจ้าสัว
นี่คือประเทศไทย ผมรับไม่ได้ นะ เอาต่อไปเลย

นี่ครับที่ผมบอกว่าเส้นโคตรใหญ่เลย หัวกันนะฮะแล้วก็
สามารถควบรวมกิจการได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะกล้องซูมเลยครับ
ไม่ผิดเลยนะครับ กิจการค้าปีกวันนี้
อยู่ในมือของคนนี้ ยังมีระเบียบบ้าบ้าบองบองบอกว่า
ให้ไปซื้อของ ชุมชน สิบเปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้ ซื้อไหม ใครตรวจสอบ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับขอ ท้วงครับ
ประธานครับ ประท้วง ตามข้อกราบเรียนท่านประธานที่ เอาเลย ประท้วงเลยเอา
รบกับผมสายันยุติธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บุคคลใด ผมว่าท่านอภิปรายผู้นี้กำลังใส่ร้ายครับ
ผมไม่ทราบว่าเจ้าสัวเนี่ย มันคืออะไร
ท่านช่วยบอกว่าเจ้าสัวเนี่ยชื่ออะไรด้วย
ผมไม่เข้าใจเลยครับ ผมอยากให้ท่านประธานช่วยให้ครับครับเข้าใจ
สมาชิกผู้เกียรติท่านนี้ อ่าแล้วก็เอาสัญลักษณ์เมื่อกี้มาประชา
ผมจำไม่ได้ผมว่าบุคคลไม่อยู่ที่สภานี้ครับ
มันมันเขาเสียหายครับเขาไม่อยู่ด้วยครับ
ขอบคุณครับท่านประธานช่วยเฉยนะครับ ครับ ก็ดีแล้วละครับ
พูดเจ้าสัวนะครับไม่เอ่ยชื่อ นะครับซึ่งมันระบุใครไม่ได้นะครับ
ดีแล้วฮะคือ ผมเคารพท่านประธานที่สุดนะครับ
ไม่เอ่ยชื่อนะครับ แต่อยากรู้ก็บอกให้เลยเจ้าสัวซี ครับ
คุณสายันรับปากผมจะไม่ประท้วงไม่ใช่เหรอ
สลันวุฒิพูดกับประธานนะครับอย่าพูดกับสมาชิกโดยตรง
อันถึงคุณสายันยุติธรรม
เพราะว่าเคยเจอกับผมนอกรอบแล้วรับปากผมว่า

นะว่าคราวที่แล้วประท้วงถูกประชาชนต่อว่า นี่นะครับ เชิญต่อ ประธานครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตประท้วงครับ ครับ ประท้วงครับเชิญครับ
เรียนกลับเรียนท่านประธานครับผมพันตำรวจโทธนภัทรกิติวงศาครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจันทบุรีเขตหนึ่งครับ ขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายนะครับ
ตามข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับวรรคสองใช้กริยาวาจาไม่สุภาพครับ
ท่านประธานโปรดพิจารณาตามข้อเก้าด้วยนะครับ ครับครับก็ก็เตือนแล้วนะครับ
พูดกับประธานนะครับ ครับรักษาข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ ถ้าผมแตะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
ผมกลายเป็นคนที่อภิปรายไม่สุภาพเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ
ท่านประธานดูนะครับว่าใหญ่จริงแก้กฎหมายควบรวมและพ้นคุกนะครับ
ก่อนยึดอำนาจนะครับในปีสี่สองเนี่ยมีคุกจำคุกนะครับ
แต่พอคอสชเข้ามายึดอำนาจนะฮะในปีหกศูนย์นะฮะแก้เลยนะฮะ
ไม่มีไม่มีคุกแล้วนะครับ นะฮะพอหลังจากนั้นนะครับ
หนึ่งปีเท่านั้นเองครับสองปีเขาควบรวมเลยนะครับ
นี่คือวางแผนกันอย่างเป็นระบบเลยนะครับเอาต่อ

อันนี้ยิ่งสะใจเข้าไปใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มีการควบรวมโทรคมนาคม
นะมีสองบริษัทที่เป็นข่าวคือ ทู กับ ดีแท็ก
มันยิ่งเจ็บปวดเลยนะครับมันผิดพรบตั้งหลายอย่าง
แล้วก็รัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย ใช้เกียร์ว่าง ทำไมถึงเกียร์ว่างครับ
เพราะว่ามีผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ทรงอำนาจอยู่เบื้องหลัง
เดี๋ยวผมจะแฉว่าหูหนวกตาบอดยังไง

พี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันไรเลยนะครับ
แค่ไปจดทะเบียนบริษัทหนึ่งแสนบาท
สามารถปั่นหุ้นได้ถึง ห้าหมื่น กว่าล้าน
แล้วหุ้นเนี่ยนะฮะขึ้นมานี่นะครับ

แค่บอกว่าสองบริษัทจะควบรวมกัน ปั่นหุ้นเรียบร้อยแล้ว
ได้เงินมาห้าหมื่นกว่าล้านแล้ว ใส่เงินทุนจดทะเบียนแค่หนึ่งแสนบาท
อะไรจะกำไรดีขนาดนี้ และถ้าบริษัทนี้มีปัญหา
เงินหนึ่งแสนบาทจะชดใช้พี่น้องประชาชนได้ยังไง
แต่ถ้าเป็นบริษัทประกันของเจ้าสัวที่ประกันโควิดอะ
ปิดหนีเนี่ยยังมีกองทุนประกันไอ้อย่างนี้ไม่มีเลยนะครับ
ผมอยากให้สื่อมวลชนซูมไปเลยนะครับเนี่ย
คือชาร์ตที่มันอัปยศอดสูจริงๆนะ
ท่านดูไทม์ไลน์นะครับวันที่เก้ากรกฎา
นี่ฮะนี่ลูกศรอยู่นี้วันที่เก้า

แต่พอมีข่าวว่าจะควบรวมยี่สิบสองพฤศจิกา
หุ้นขึ้นปู๊ดเลยนะฮะทันทีได้กำไร ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ

โอ้โห สุดยอดจริงๆ

นี่ฮะทุนจดทะเบียนหนึ่งแสน
ปั่นหุ้นรวยไปแล้วห้าหมื่นหนึ่งพันกว่าล้านเห็นไหมครับ
แล้วก็บริษัทไม่ต้องรับผิดชอบเลย

ปล่อยให้ทำได้ยังไงฮะรัฐเกียร์ว่างเหรอเนี่ย

มีหน่วยงานของรัฐเข้าไปถือหุ้น

แล้วเขาควบรวมเกิน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หน่วยงานรัฐ
ได้ยังไง ยอมได้ยังไง
เรื่องนี้นะครับผมกับอาจารย์เรืองไกรจะเกาะติดนะฮะ
ถ้ายังขืนทำดันทุลังทำเนี่ย
ผมว่าเราจะต้องเจอคดีเยอะเลยนะครับ

บริษัทนี้นะนอกจากที่จะผูกขาดเรื่องอาหารสัตว์
ผูกขาดการเลี้ยงสัตว์เห็นไหมครับ
แล้วก็ยังผูกขาดอีกหลายเรื่อง
นะค้าปีกก็ผูกขาดไปแล้ว
ตอนนี้มาผูกขาดโทรคมนาคม

สุดท้ายจะเป็นของเจ้าสัวแต่เพียงผู้เดียว
ไม่เชื่อติดตามดูเห็นไหมครับ

หน่วยราชการเนี่ยยอมราบคาบเลย
ผมเจ็บปวดนะฮะเจ็บปวดแทนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน

เขาทำได้ยังไงครับดูสิครับเนี่ยเพราะนี่ไง
ไอ้โม่งผู้มีอำนาจเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย
ทำให้หน่วยงานเกียร์ว่างเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเต็มๆเลย
น้องชายนะครับพอพานนะครับพลเอกพอพานนะครับพลตำรวจเอกพอพาน
แล้วก็ตั้งใครต่อใครเข้าไปยึดหมดเลยในหน่วยงานราชการอสมทก็ดี
กสทชโดนยึดหมดสั่งซ้ายหันขวาหันได้ เขาจึงทำได้
การควบรวมกิจการนี้เกิดจึงเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย รัฐจึงต้องปลดเกียร์ว่างให้เขา
นี่คือไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลัง เสียดายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้มานั่งฟัง
ผมจะตามเกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ผมฝากว่าเรื่องนี้ผมไม่ยอม และผมจะทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินนะฮะ
ต้องไม่เสียเปรียบในเรื่องแบบนี้ต่อเลยครับ
มหากราบอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องน้ำแห่งชาติ
สนทช คนนี้เหมือนเดิมนะครับพลเอกประวิตรอีกแล้วครับ
อีกแล้วครับท่านประธานนะคราวนี้ไม่ใช่มีพลเอกประภัย
ทำงานมีสามคนนะครับ มีมีพลเรือเอกพอพาน
คราวนี้มีพลเรือเอกนะพอผ่านนะเป็นทหาร
แล้วก็มีนอหนูเนี่ยเป็นนักการเมือง ข้ามห้วยมาจากกระทรวงทรัพย์
นอนหนูนะครับนักการเมืองข้ามห้วยมาจากกระทรวงทรัพย์
แล้วก็มีสอเสือซึ่งเธอเป็นทำหน้าที่เป็นเลขาของน้ำแห่งชาติ
นี่คือคณะทำงานแต่คณะทำงานชุดนี้นะครับ
ต้องฟังคำสั่งจากสองคนนี้นะครับ จากนี่นะครับ
น้องชายนะครับพลตำรวจเอกพอพาน นะชื่อเล่นปอปานะฮะ
เนี่ยต้องฟังคนนี้แล้วก็ฟังทอทง ทอทงกับปอปาปักธงมา
สามคนที่ทำตาม สามคนที่สั่งลงมาปุ๊บ
เลขาคนใหม่ที่ย้ายข้ามห้วยมาจากกระทรวงเกษตรซึ่งไม่ได้มีความรู้ความสามารถเรื่องนี้โดยตรง
เคยอยู่กรมชนแต่อยู่หน้าห้องอธิบดีไม่ใช่คนที่จะเก่งเรื่องน้ำ
แต่ก็สามารถย้ายข้ามห้วยมาได้ เพื่ออะไรครับ เพื่องาบงบกลาง
งบกลางมันหอมหวนนะ เราบอกว่าให้ใช้เฉพาะฉุกเฉินเดี๋ยวดูนะครับ
มันน่าเกลียดมากงบกลางเขาใช้ยังไง และยิ่งกว่านั้นนะครับ
ผลประหยัดประโยชน์ทับซ้อน ทับซ้อนยังไงครับ
เรื่องการขายน้ำก็ตั้งราคาแพงเพราะมันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนกันจริงๆ
แล้วก็ยังจะเตรียมไปงาบสัมประธานท่อสองหมื่นกว่าล้าน
ซึ่งกำลังเป็นข่าวอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ

นะเอ้าต่อเลยครับ
ท่านดูนะครับงบกลางนะครับ
ปีหกสาม สองหมื่นกว่าล้าน หกสี่ เจ็ดพันกว่าล้าน
กำลังยื่นขออีก หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านกล้องซูมไปเลยนะครับ
ปรากฏว่าอะไรครับรวมสามงบนะครับ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้าน

มีกรมชนกรมน้ำกรมน้ำบาดานมีกองทัพ
ผมสงสารกรมเหล่านี้นะครับ
เพราะมีคำสั่งจากโครงสร้างเมื่อสักครู่นี้
นะสองคนที่ต่อจากบิ๊กป้อม
สั่งให้ซ้ายหันขวาหันและหน่วยงานเหล่านี้ต้องทำตาม
ผมจะไม่ก้าวล่วงหน่วยงานนะครับเพราะมันไม่ยุติธรรมกับเขา
นะผมจะก้าวข้ามให้เขาว่าไงไหม
มีงบที่แบ่งออกมาแล้วเนี่ยสี่อย่างนะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้าน
ให้ซื้อเฉพาะครุพันธ์ ให้ขุดลอก นะ
แล้วก็ให้ซ่อมแซมอันนี้หวานหอมเลยนะครับ
เขาบอกว่าถ้าทำงบตัวนี้เนี่ย
ตัวเลขในทางที่เขาคุยซุบซิบกันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน
คูณออกมาจะได้เงินอย่างน้อยๆร่วมหมื่นล้าน แปดพันหกร้อยหกสิบแปด ล้าน
แล้วงาบงบกลางมาทำแบบนี้อันนี้น่าเจ็บปวดครับ

เป็นกงล้อปีศาจที่ชั่วร้ายอยู่เบื้องหลังมาตลอด
ผมไม่เคยเปิดโปรงวันนี้ผมดีใจที่ได้เปิดโปรง
เกิดการทุจริตคอรัปชั่น ขาดการตรวจสอบถ่วงดุล
สภาล่มซ้ำซาก นะเป็นเพราะว่า
ป้อมต้องการหักตู่ใช่ไหม
ป้อมต้องการยึดอำนาจในสภาใช่ไหม

ขอเรียนท่านประธานว่าสมาชิกที่อภิปรายนะครับ

การที่สภาล่มเนื่องจากฝ่ายค้านไม่โหวตให้ครับ
ไม่ลงไม่ลง ไม่ลงให้ครับ
ทำให้สภาล่มที่จริงเป็นหน้าที่ของทั้งสอง
กล่าวหาว่า หัวหน้า ผู้ใหญ่ทั้งสองทะเลาะ
กันไม่ เข้าใจละเข้าใจแล้วครับ ครับไม่เป็นไรครับสภาล่มเพราะประธานสุชาติสั่งปิดครับไม่เป็นไรครับ กราบเรียนท่านสภาท่านประธานสภาที่เคารพ
คราวที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คราวนั้นจะมีการยึดอำนาจกันในสภา
ถ้าการครั้งนั้นทำสำเร็จนะครับ ก็ไม่พ้นนะครับ
ตู่ก็จะต้องถูก หักดิบในสภาแห่งนี้ บิ๊กป้อมจะมาเป็นนายกแทน
เพราะมีการจับมือกับขั้วฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้ว แต่มันทำไม่สำเร็จ
แน่จริงแฉมาสิครับว่ามันไม่ใช่ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดมิดได้ยังไง
ยอมรับเสียเถอะนะ ก็พวกคุณแตกแยกกันนะต้องการชิงอำนาจกันน่ะ
พี่อยากเป็นนายกอะต้องการเล่นงานน้องอะ มัน ก็ต้องเกิดปัญหาแล้วก็มาโทษสรันวุฒิ วิชัย
โทธนพัฒน์กิติวงศาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดจันทบุรีเขตหนึ่งครับ ขออนุญาตท่านขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปราย
ตามข้อหกสิบเก้านะครับ ท่านประธานครับ
ขอให้ถอนคำพูดคำว่าพี่อยากเป็นนายกครับ
ขอให้ถอนคำพูดตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเกิดความเสียหายนะครับ
เกิดความเสียหายพี่น้องประชาชนฟังแล้วเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้
เกิดความเสียหาย อย่างใหญ่หลวงนะครับ
กับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ท่านเอ่ยชื่อมาทั้งสองชื่อครับ ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ขอให้ถอนคำพูดคำว่าพี่อยากเป็นนายกครับ
ฆ่าทิ้งผมก็ไม่ถอน เพราะมันเป็นความจริง
ท่านประธาน ให้เจ้าตัวมาตอบดีกว่านะ
ครับท่านประธานครับท่านประธานใช้วิจารณญาณคร่าวๆนะครับ
ขอบคุณครับ อย่าไปกดดันประธาน
อภิปรายครับผมธนพัฒน์กิติวงศาครับ ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายว่า
เมื่อคราวที่แล้วที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น มีการ
พี่หักเหลี่ยมน้องนะครับเพื่อว่าพี่เนี่ยต้องการที่จะเป็นนายกเองครับ
ขอให้ถอนคำพูดว่าพี่อยากเป็นนายกครับ
เชิญต่อครับไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวท่านมาชี้แจงเองนะครับ
ครับด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณในความยุติธรรมของท่านประธานนะฮะ
ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย คนที่พูดสิครับ มันต้องกล้าหาญมันถึงจะ
กราบท่านประธานต่อเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา
ล่าสุดนี้ครับให้ลูกน้องแยกพักออกไป นะเตรียมผสมพันธุ์กันนะฮะ
กลายเป็นว่าพรรคของเผด็จการเนี่ยนะจะผสมพันธ์กับพรรคขั้วตรงข้าม
ประชาชนจะสับสนใหญ่เลยนะครับว่าวันนี้ ระหว่างประชาธิปไตยคุณธรรม
กับฝ่ายผลิตการอมหิต มันกลายเป็นผสมกันมั่วไปหมด
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพี่น้องเอ๋ย
ดูให้ดี ประชาธิปไตยของปลอมก็มี ไปจับมือกับเผด็จการเรียบร้อยแล้ว
นี่คือความจริงประเทศไทยสลันวุฒิแฉให้วันนี้ไม่เชื่อไม่เป็นไร
นักเลงเขาบอกว่าอย่าลบหลู่ติดตามดูต่อไป
นะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า
วันนี้นะครับ การแยกพักเล็กออกไปเนี่ย
ถ้าไม่จริงเดี๋ยวให้เจ้าตัวมาตอบ เตรียมผสมพันธุ์กับพรรคใหญ่อีกขั้วหนึ่ง
ท่านประธานครับ ถ้าหลังเลือกตั้งชนะมาเนี่ย
เขาจะเอาพี่ใหญ่เป็นนายก นี่คือสิ่งที่เขาเตรียมแผนไว้
แต่ผมไม่อยากให้คนไทยสับสนแล้วเลือกผิดคน
มีใครประท้วงเชิญเลยครับ ขออนุญาตทักท้วงหน่อยครับ
ครับ เพราะผมเห็นว่า ที่ผู้อภิปรายไม่ได้ ครับ
เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินอะไรเลยครับ ครับ
ขอให้ท่านได้ควบคุมด้วยนะครับขอบคุณครับ สารวุฒิครับ
สำหรับประเด็นนี้ไกลไปหน่อยนะครับ
ประเด็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนี่ได้ แต่ว่า ใครอยากเป็นอะไร
นี่จะไกลไปหน่อยครับ เชิญต่อครับ
ก็เคารพท่านประธานนะครับเอาละครับ

ผมอยากจะสรุปแล้วถ้าไม่ประท้วงเนี่ยมันจบไปแล้ว
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมเท้าความเรื่องการควบรวมโทรคมนาคม
แล้วก็มีน้องชายนะฮะอยู่เบื้องหลัง
เมื่อกี้สื่อบนชนซูมผังไปเรียบร้อยแล้ว
และผมกับอาจารย์เรืองไกรจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
ที่เจ็บปวดก็คือหน่วยงานภาครัฐสี่หน่วยงาน
ถือหุ้นอยู่ในนั้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

เพราะมันควบรวมเกินไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว
ซื้อขายก็เกินพันล้านมันผิดกฎหมายเต็มเต็ม
และยังยอมปล่อยให้ควบรวมไปได้
โดยไม่มีการทักท้วงเลย
ถ้าไม่มีคนเส้นใหญ่ไม่มีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลัง
เขาจะกล้าทำไหมเจ้าสัวรายนี้
ผมก็ฝากไปถึงคนไทยทั้งแผ่นดิน
สิ่งเหล่านี้ท่านรับได้เหรอ
ต่อไปโทรศัพท์ก็จะเหลืออยู่แค่สองเจ้า
เขาจะบวกราคาเท่าไหร่ท่านก็ต้องยอม
เพราะจะมีการแข่งขันน้อยมาก
และรัฐจะเสียหายประชาชนประเทศชาติจะเสียหาย
แต่เจ้าสัวจะรวย รวย รวย
ผมจึงฝากหน่วยงานภาครัฐนะครับว่าอย่ายอม
กสทชวันนี้มันเอียงกระเท่เล่
เป็นคนของใครไปสอบดู ไปสอบดู
ไอ้งาบงบหนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านก็ดู
เป็นคนของใครกำลังอยู่เบื้องหลัง

เงินก็ไม่ค่อยมีคลังก็ถังแตกคนก็จนทั้งแผ่นดิน
ไอ้นี่ยังมางาบค่าโง่บัตรซบ
ผมเรียกว่าค่าโง่บัดซบเลย
นะ ครับ ท่านประธานครับ ประท้วงตามข้อหกเก้าครับ
ผมสายันยุติธรรมนครศรีธรรมราชครับ
การอภิปรายในสภาต้องใช้วาจาสุภาพครับ
ผมอยากให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจท่านนี้ครับ
ถอนคำว่าโง่บัดซบออกจากที่ประชุมแห่งนี้ครับ
คนดูทั้งประเทศนะครับไม่ได้เนี่ย
ท่านประธานวิจัยนะครับว่าคำว่าบัตรทบนี่สมควรพูดในสภาแห่งนี้หรือไม่

จริงก็เป็นคำไม่สุภาพนะครับ
แต่ว่าจะถอนก็ได้ไม่ถอนก็ได้ครับไม่เป็นไร
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ประท้วงจนเวลาเนี่ยมันยืดเยื้อ
ผมไม่ยอมนะครับอย่ามาตัดผม
แล้วก็เป็นการทำลายในการอภิปราย
สิ่งที่ผมกำลังบอกกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน
ว่าเจ้าสัวรายนี้ ผูกขาดตั้งแต่การสัตว์เลี้ยง
หมูแพงอะไรแพงอยู่เบื้องหลังหมดอาหารสัตว์แพง
ของเจ้าสัวแพงทุกอย่างแต่สินค้าเกษตรราคาถูก

เพราะว่ามีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังคอยคุม
ผมฝากนายกนะครับต้องไม่ไม่ต้องไปเกรงใจหน้าอินหน้าพรม
และเรื่องสนทชนะน้ำแห่งชาติ
ผมอยากจะเห็นเป็นน้ำแห่งชาติจริง
อยากเอางบกลางมาทำน้ำจริง
ไม่ใช่ให้พี่ใหญ่บิ๊กป้อมมาทำแบบนี้
แล้วจัดโครงสร้างคนเอาไป พูดง่ายว่าไปงาบงบกลาง
เขาใช้เฉพาะฉุกเฉินนี่ไปซื้อคลุพันธุ์

ถ้าท่านนายกยังปล่อยท่านจะโดนหนึ่งห้า
ผมจะตามจี้ถึงที่สุดเลย
และผมจะไม่ยอมให้เอางบกลางไปผลาญกันแบบนี้
ผมแฉโครงสร้างแล้วนะครับท่านนายกไปดู
ผมอยากให้ท่านนายกเอาหน่วยงานนี้

คนไทยทั้งแผ่นดินเขาอยากเห็นน้ำแห่งชาติ

ตั้งแต่ตั้งคณะกรรมการไปเนี่ยท่านนายกทราบไหม
เดือนเจ็ดเดือนนะไม่เคยมีประชุมเลย
น้ำท่วมโคราชน้ำท่วมภาคกลาง
ตอนนี้นาปรังทำเกินมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทะลุไปกี่ล้านไร่
ท่านต้องเตรียมเงินเยียวยานะครับ
เพราะคณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้ทำงานเลย
จ้องแต่งาบอย่างเดียว
ท่านไม่ต้องเชื่อผมนายกไปดูเองเลย
แต่ถ้านายกไม่ดูนะครับผมจะเอานายกหนึ่งห้าเจ็ดนะ
ผมไม่ยอมนะ แปลว่าท่านกลัวบิ๊กป้อม

กลับเรียนท่านประธานครับ ผมจะสรุปสุดท้ายเลยนะครับ
มีบางคนนี้นะฮะเป็นฝ่ายเผด็จการ
แต่กำลังจะแปลงร่าง นะเป็นเทพบุตร
การเลือกตั้งครั้งต่อไปก็จะมีการผสมพันธ์กับพรรคฝ่ายตรงข้าม
หวังว่าจะกลับมาเป็นนายก
สิ่งที่ผมรับไม่ได้คือสงสารประเทศไทย
วงจรอุบาตก็ยังอยู่อย่างนี้
เหลื่อมล้ำก็ยังเกิดขึ้น
เจ้าสัวก็ยังเอื้อกันสุด
คนไทยก็ยังจนต่อเนื่องและจนจนตาย
นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปของประเทศไทย
ผมจะต่อสู้ที่สุดไม่ให้คนเหล่านี้เข้ามามีอำนาจในประเทศ
มันพอแล้วมันจบแล้ว
และวันนี้ คนไทยเขาบอกว่า
ท่านนายกประยุทธ์ขออนุญาตนะ
ฝากท่านประธานไปถึงท่านนายก
คนเขาบอกว่าท่านเนี่ยเป็นนายกที่ไม่เก่ง
ผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงท่านเยอะนะพูดแบบสุภาพอะ
เขาหาว่าท่านไม่เก่ง
แต่จริงผมรู้ว่าท่านไม่ใช่หรอก
ท่านซ่อนอะไรไว้เยอะแยะท่านไม่ใช่คนไม่เก่งนะ

เขาบอกว่านายกไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง
แต่วันนี้คนไทยกำลังจะได้นายกคนใหม่

ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จทุกอย่าง

นอกจากไม่เก่งแล้วใครถามอะไรก็บอกว่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คนไทยเขาฝากผมมาบอกว่า
นายกไม่เก่งก็ไม่อยากได้

ถ้อยคำไม่สุภาพนะครับ

ครับผมถอนเลยครับท่านท่านท่านประธานนะ